ไม่พอใจที่ถูกคุณตาวัยเจ็ด

คุณลุงคนนี้ก็เลยมาปาดคืน
แล้วทีนี้ครับรถของคุณตาไปชนท้าย

สุดท้ายนะฮะลุงยิงตาเสียชีวิตคารถเลย
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดให้ได้เห็นเหตุการณ์กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่ค่อยดูเหตุการณ์นี้นะครับ
รถคันที่ไปชนท้ายคันนู้นนะฮะ
ก็คือรถของคุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ
ขับชนท้ายรถคันข้างหน้า

ซึ่งมีคุณลุงวัยหกสิบสามปีเนี่ย

ขับ แล้วคุณลุงวัย หกสิบสาม ปีก็คือคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้นะ ฮะลงมาเพื่อจะขอให้คุณตาวัย เจ็ดสิบสอง ปีซึ่งขับรถคันนี้เนี่ย เปิดหน้าต่างมาเคลียร์กัน ค่ะ
ปรากฏว่าคนใส่เสื้อสีฟ้าลุงวัยหกสิบสามปีเมื่อกี้ ไม่ลงมามือเปล่า ลงมาแล้วมีอาวุธปืนมาด้วยนะครับ
ก็เลยก่อเหตุยิงคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตคารถ
และในรถของคุณตามีหลานสาววัยแปดขวบอยู่ด้วย
เท่ากับหลานสาวเนี่ยเห็นตาเนี่ยถูกยิงต่อหน้าต่อตา
นี่คือก่อนหน้านี้เขามีการปาดหน้ากันมาก่อนไง
แล้วก็พอคันของคุณลุงเสื้อฟ้าเนี่ยเขาไม่พอใจ
เขาเลยขับมาปาดหน้าแล้วจอดขวาง เนี่ยฮะแล้วเนี่ยจอดยิงนะฮะ
จังหวะนี้จ่อยิงนะฮะ จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีนะฮะก็คือนายสุริยะพรทวีวัฒน์นะครับ
เสียชีวิตอยู่บนเบาะที่นั่งคนขับนะครับถูกยิงเข้าลำตัวหนึ่งนัด
ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่พื้นถนนหนึ่งปลอกนะครับ
ส่วนรถที่คุณตาสุริยะเป็นคนขับนี่ก็คือเป็นรถฟอร์ดสี่ประตู
คันสีขาวคันนี้นะครับก็ที่เกิดเหตุอยู่ภายในซอย
กำนันธินกรตำบลศาลากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ
นางสาวนรมนดำรงศักดิ์อายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ตาย
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นได้ให้พ่อไปรับลูกสาวของเธอ
วัยแปดขวบก็คือหลานสาวของตานี่แหละครับที่โรงเรียนย่านสะพานกรุงทน
เพื่อจะกลับบ้านที่อยู่ในซอยกันตนาอำเภอบางใหญ่
มารับแจ้งว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิต
ตัวลูกสาวบอกเป็นเหตุที่โหดเยี่ยมมากนะครับ
แค่ชนท้ายทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกัน
และอย่างขณะเกิดเหตุลูกสาวของเธอวัยแปดขวบ
ก็นั่งอยู่ในรถด้วยเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง

ว่ากระสุนมันจะมาถูกเด็กด้วยนะครับ
ฟังเสียงผู้เป็นแม่ที่สูญเสียหน่อยฮะ
จะยิงใครก็ยิงได้ รู้อยู่แล้วว่าทำไปยังไงก็หนีไม่พ้นแต่ก็ยังทำเพื่ออะไรและที่สำคัญเด็กก็อยู่ในรถด้วย แล้วก็จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นเหตุการณ์ชัดเจนนะฮะที่เกิดขึ้นในซอยกำนันธินกรนี้นะครับ
แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณลุงผู้ก่อเหตุใช้ปืนแล้วก็ยิงตาเสียชีวิตภายในรถนะครับ
ตำรวจก็ตามจากภาพนี่แหละฮะจากคลิปนี้เพราะว่าเห็นเลขทะเบียนรถเชฟโรเลตของลุงคนก่อเหตุได้อย่างชัดเจนนะครับ
ต่อมาตำรวจสพปลายบางจังหวัดนนทบุรีนะฮะสามารถติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้นะครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรผู้ก่อเหตุก็คือนายสมชัยว่องวิทย์เดชาอายุหกสิบสามปี
พร้อมกับรถยนต์เชฟโรเล็ตสีขาวคันที่ขับไปในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็สภาพถูกชนด้านท้ายจอดอยู่หน้าบ้าน
เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกจากตรวจรถจับกลุ่มคนแล้ว
ก็ต้องตรวจว่ามีอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุหรือไม่

ตำรวจก็คุมตัวนายสมชัยพร้อมด้วยของกลาง
สอบสวนที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
นายสมชัยลุงวัยหกสิบสามปีรับสาภาพว่า
เป็นคนลงมือก่อเหตุยิงผู้ตายจริง
โดยอ้างว่าผู้ตายจะใช้มีดแทงเขา
ขณะที่เขาไปยืนคุยกันข้างรถของผู้ตาย

เขาก็เลยเอาอาวุธขึ้นมาป้องกันตัวแล้วก็ยิงใส่คุณตา
นายสมชัยยังอ้างอีกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาจะเบรกให้รถของผู้ตายชนท้ายนั้น
ที่ที่ทำแบบนี้เพราะว่าไม่พอใจ
ที่ผู้ตายขับรถปาดหน้าเขาบนถนนใหญ่
กระทั่งเลี้ยวเข้าซอยมาด้วยกันมาถึงจุดเกิดเหตุ
นายสมชัยก็เลยขับแซงรถของผู้ตาย
แล้วเบรกรถอยู่หน้าคันของผู้ตาย
จากนั้นผู้ตายก็มาพุ่งชนท้ายรถของเขา
ยิ่งทำให้เขาโมโหนักใหญ่เลย ไฟดับ
จากนั้นเขาก็ลงไปเพื่อจะเคลียร์กับผู้ตาย
โดยผู้ตายลดกระจกลงมาแล้วก็ต่อว่าเขาว่าขับรถภาษาอะไร
แล้วผู้ตายก็เหมือนจะหยิบมีดขึ้นมา
ตัวของนายสมชัยผู้ก่อเหตุก็เอื้อมมือ
เพื่อจะไปดูบัตรที่คล้องคอผู้ตายไว้
คือคอของผู้ตายมันมีบัตรผู้ปกครอง

ไปรับหลานมาเป็นแค่บัตรผู้ปกครองเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็จังหวะนั้นนายสมชัยผู้ก่อเหตุอ้าง
ว่าผู้ตายจะใช้อาวุธมีดแทงสวนมาที่คอของเขา
เขาก็เลยใช้อาวุธปืนที่พกมาด้วยยิงใส่ไปหนึ่งนัด
แล้วก็ขับหนีไปจอดที่บ้านทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นะครับ เขาหาว่าผมไปปาดเขา ก็เถียงกัน
เอามือดูป้าเขาแทงเอามีดแทง

เขาลงจากรถไหมลุงตอนนั้น เขาไม่ลง
จากรถไหม เขาไม่ลง อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ขับรถออกไปใช่ไหมหรือ

ไม่ครับเขาเขาแทงผมก่อน
ก็ เอาเป๋าบอกมึงเล่นนี่เลย
ก็ยิงต้นขา
อย่างไรก็ตามนะฮะตำรวจสพปลายบลางก็ต้องแจ้งข้อหากับนายสมชัย
ก็ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
ไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
ขณะนี้รอหมายสารเพื่อคุมตัวฝากขังต่อสาร
ภายในวันนี้เลยนะครับถือว่าเป็นเหตุอุกอ่านจริงนะฮะ